พาคุณผู้ชมและคุณชนะคุณใบตอง
ไปกินก๋วยจั๊บโบราณเจ้าดัง
ร้านนี้นะเป็นตำนานกว่ายี่สิบ
ปีอยู่ที่ไหนรีบไปเลยค่ะ
พามาที่ร้านราชาก๋วยจั๊บนะจ๊ะดู
ร้านนี้อาจจะดูเป็นธรรมดาธรรมดา
เป็นก๋วยจับร้านรสเร่
แต่เขาตั้งขายแบบนี้นานกว่ายี่สิบปีแล้วค่ะ
อยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขายกนิ้วให้เลยแล้วบอกว่าร้านนี้แหละเป็นราชาก๋วยจั๊บอร่อยที่สุด
ในอำเภอกบินบุรีว่าอย่างนั้นเลย
ร้านนี้ค่ะเป็นของนางฉลวยกริจเงินอายุเจ็ดสิบห้าปี

ป้าฉลวยพูดถึงเคล็ดลับความอร่อยของก๋วยจั๊บ
บอกว่ามันต้องมีดีที่น้ำซุปน้ำซุปต้องเข้มข้น

รวมถึงต้องคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่คัดมาเป็นอย่างดีคุณเห็นไหมคะ

เอามาต้มเอามาตุ๋นเอามาหมักให้มันเข้าเนื้อค่ะ
แล้วเวลาทานเนี่ยมันก็จะฉ่ำไปทั้งหมดเลย
เนี่ยค่ะใครอยากจะชิมก๋วยจั๊บโบราณของป้าฉลวยนี่นะคะ
ติดต่อไปได้โทรหาโทรถามก่อนเลยว่าขายหรือเปล่า
หมดหรือยังนะคะแล้วก็ให้รีบไป
เพราะว่าร้านเปิดขายตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไป
แต่ถ้าหากว่าคุณมาหลังหกโมงเย็นแล้วก็หมดนะจ๊ะ
ชั่วโมงหมดแล้ว สามชั่วโมงเองเหรอ
แต่ผมบอกแบบนี้ก่อนที่เขาจะเตรียมมาเนี่ยนะ
ค่ะนะอยากไปก็รีบไปนะคะทานให้มันอร่อยน้ำใจกันไปเลย